ชื่อจริงชื่อมหาคุณเทพสุทิน

ชื่อก็น่าพิศวงแล้วนามสกุลน่าพิศวงกว่า
คุณตุ้ยเป็นอะไรกับคุณสมศักดิ์เทพสุทินฮะ
เป็นหลานครับเป็นหลานคุณ ลุงสมศักดิ์ครับ อ่า อ่
เป็นหลานเป็นเป็นหลานคุณลุงสมศักดิ์แล้วก็เป็นคนสุโขทัยครับ

ว่า checklist เด็กรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่

เวลาอยากจะเป็นอะไรแทบจะไม่มีธุรกิจที่เรียกว่าสมุนไพรอยู่ในอยู่ในความคิดเลย
คุณตุ้ยไปหลงรักเสน่ห์ตำรับไทยหรือสมุนไพรตรงไหนบ้าง
ผมอยากจะใช้คำว่าในช่วงนั้นเนี่ย เป็นโอกาส
เป็นโอกาสที่แบบ ต้องขอบคุณตัวเองเหมือนกันนะครับว่าตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเอง
ในช่วงสักเอ่ออายุประมาณสักสิบแปด สิบเก้าอะครับ อืม ค่ะ

แล้วผมก็อยากมีรายได้เป็นของตัวเอง
สิ่งหนึ่งที่มันแว่วเข้ามาในหัวเรา

เราก็เจอร้านขายสมุนไพรร้านหนึ่ง ค่ะ
เปิดแปะป้ายรับสมัครไว
ตอนนั้นเที่ยงแล้วนะครับ ก็เที่ยงแล้วแล้วก็เราก็
เราก็เลยไปสมัครงานที่ร้านนั้น

อ่า ครับค่าแรงวันแรกก็สองร้อยสิบสี่บาท

คือการกำเงิน สองร้อยสิบสี่ บาท
ด้วยเงินที่เราหาด้วยตัวเองกลับบ้านเนี่ย

หลังจากเป็นลูกจ้างและรายได้สองร้อยกว่าบาทต่อวัน

จนเป็นธุรกิจยังไงครับคุณตุ้ย เอ่อมันมีจุดเปลี่ยน

ก็คือทางฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะครับ มีการ renovate ห้างประกอบกับ ตัวเจ้าของเก่าก็แต่งงานนะครับเขาก็ แต่งงาน มีครอบครัวแล้ว เขาก็ไม่ได้ทำกิจการต่อแล้วอืมอืม ครับอืมอืมอืม

ก็ตอนนั้นนะครับมีความรู้เท่านั้น
เราอยากเปิดร้าน สมุนไพร ด้วยด้วยรูปแบบแบบนี้ อืมครับ
ก็ไปติดต่ออยู่ประมาณแปดเดือนนะครับ
ทำไมต้องเป็นตำรับไทยอะทำไมต้องเป็นสมุนไพรอะ
คนไทยอะใช้สมุนไพรไทยโดยไม่รู้ตัวว่ามันอยู่กับเราทุกๆวัน
อันเนี้ยครับเป็นเสน่ห์หนึ่งที่คนไม่มอง
ก็ถือว่าเป็นความโชคดี ของทางตำรับไทยที่เราเห็น ค่ะ อื

ตำรับไทยก็คือการรวบรวม สินค้าสมุนไพรไทย
ผมก็เลยตั้งชื่อร้านว่า ตำรับไทยสมุนไพรไทยณวันนั้นเลย อ๋อ ครับ
เราเป็นร้านขายสมุนไพร ขายให้คนไทยจริงๆ อืม
อันนี้คือสิ่งที่ ผมเน้นย้ำมากๆตลอดสิบเก้า ปีที่ผ่านมาคือ อ่า ครับ
สิ่งที่ผมสร้างตำรับไทยขึ้นมา
ผมไม่ได้สร้างตำรับไทยขึ้นมารองรับ ทัวร์จากต่างประเทศ
ครับ แต่ผมสร้างตำรับไทยขึ้นมา
เพื่อให้คนไทยใช้สินค้าสมุนไพรไทยในประเทศ
เสน่ห์อีกหนึ่งอย่างที่ตำรับไทยมีสำหรับผม
เวลาที่ผมเข้าทุกครั้งนะครับ service ดีมากเลย ครับ
แล้วพนักงานอธิบายได้หมดจดจริงๆ
มันเป็นวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดกันนะครับ ในองค์กรของเรา ครับ
ในองค์กรของเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราทำมาก ๆ เลยก็คือ อืม

มันส่งต่อไปที่ทีมงานของเราในการทำงาน
ดังนั้นเนี่ยพอทำงานเนี่ยเราทำจริงจัง
เราไม่อยากขายสมุนไพรแบบโอ้อวดเกินจริง
เราคิดกลับกัน เราอยากติดอาวุธทางความรู้ ครับ
ในการใช้สมุนไพรที่ถูกต้อง
ให้คนไทยใช้สมุนไพรที่ถูกต้อง
ในเมื่อณปัจจุบันนี้เนี่ย ข่าวเนี่ยออกเยอะมากเลยว่า อืม

ดังนั้นเมื่อสมุนไพรกินแล้วไม่ปลอดภัย
การตีโจทย์ของทำยังไงให้ปลอดภัย
ก็ต้องมีมาตรฐาน มันต้องมีหลักการ
มันต้องเชื่อถือได้มี เอกสารประกอบครับ อืม
ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าเยอะที่สุด
แทบจะ ที่สุดใน ประเทศไทย โอ้โ เยอะที่สุดในเมืองไทยครับ
ผมกล้าผมกล้าการันตี ของถ้าเป็นเรื่องของสมุนไพร ครับ
เรามีครบที่สุดและถูกต้องที่สุด

สินค้าด้วยความที่ธุรกิจเรานะครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยผมจะแยกออกเป็นสอง สองหมวดใหญ่ๆ
หมวดที่หนึ่งก็คือเป็นยาสมุนไพร กับอาหารเสริม ครับ อา
หมวดที่สองก็คือสินค้าที่เป็นสมุนไพรที่ใช้อุปโภคบริโภค

ก็คือตั้งแต่หัวจรดเท้ากลุ่มนี้
หมายถึง แชมพู สมุนไพรสบู่สมุนไพรอ่า อ่ายาสระผมอ่า
ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก อา
หรือเดี๋ยวนี้แผ่นมาร์กหน้าก็เป็นสมุนไพร
ณปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานของร้านตำรับไทยเนี่ย
ต้องมีถึง ยี่สิบ ข้อนะครับ
ถึงจะเข้ามาขายในสินค้าในในร้านได้ ยี่สิบ

หรือขึ้นทะเบียนเป็นยาสามัญประจำบ้าน

น้องไอ้ตัวเนี้ย ปลอดภัยหรือเปล่า อืมอ่า
ตัวเนี้ยน้องเอามาขายได้ยังไง อ่า

เราก็จะต้องมีอะไรรองรับ

ไม่ใช่รองรับด้วยปากของเราว่า
มันปลอดภัยค่ะ มันปลอดภัยค่ะไม่ใช่อาอา

อันนี้สมุนไพรเข้าเข้าหมวด category

มีโอกาส มีโอกาส มี โอกาสน่าสนใจไหมฮะ กัญชา มันรักษาได้แทบทุกโรค

สำหรับไทยด้วยความที่ตัวเราเป็นคนที่ตรงไปตรงมา
ณปัจจุบันนี้ยอมรับเลยครับว่าต้องรับไทยรอกฎหมายครับ

พร้อมพร้อมที่จะเดินไปกับกฎหมายของรัฐบาล อ่า
เราใช้คำนี้เลยว่าถ้า ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเห็นว่ามันพร้อม
มันถูกต้องมันปลอดภัย

ที่ได้มีโอกาสได้ใช้ เออเอ

แต่ถ้ายังสุ่มเสี่ยงยังไม่มั่นใจ
สำหรับไทยก็ไม่พร้อมที่จะเดินไปเหมือนกัน
ดังนั้นเราจะไม่เดินไปก่อน

เพราะว่าการใช้สมุนไพร

ข้อดีและข้อเสีย

ถ้าคุณใช้สมุนไพรถูกต้องและเป็นประโยชน์

คุณจะได้รับสมุนไพรที่ไปใช้
ในเชิงที่เกิดประโยชน์มากที่สุด

ฟ้าทะลายโจรกินติดต่อกันได้

ถ้าติดต่อกันเกินประมาณนี้จะเกิดเอ่

นี่คือสิ่งที่แพทย์แผนไทย
ที่เขาได้ใบอนุญาตมา
หรือสอบมาตามจรรยาบรรณวิชาชีพเขาอะครับ ค่ะ
เป็นสิ่งที่คุณหมอทุกคนเนี่ย
คุณหมอของเราเนี่ยให้ความแบบระมัดระวังมาก
ดังนั้นเนี่ยกินเข้าไปแล้วอะ

ก็คือยาพวกฝรั่งแทบจะไม่ค่อยแล้ว

ประเทศไทยเนี่ย เป็นศูนย์รวมของสมุนไพร อาใช่
เรา หนึ่งไม่ว่าเป็นภาวะเศรษฐกิจ อืม
หรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเทรนด์ของสุขภาพ มา อาใช่

ก็ควรออกกำลังกาย เล่นฟิตเนส หรือต่างๆ มากๆอ๋อ เข้าใจละอืม

ทำให้ คนหันมาสนใจสินค้าสมุนไพรไทยมากขึ้น อ่า

เราก็มาใช้แชมพูอัญชัน มะคำดีควาย อืม ครับ
มันมีข้อคอรหาอะไรสำหรับสมุนไพรที่ที่ยังฝังใจอยู่ไหม
เราก้าวข้ามผ่านมันไปได้หรือยัง
ณปัจจุบันนี้เนี่ย ข้อคอรหามันลดลงลดล ครับ
เพราะเราทำจริงจัง
สินค้าตัวไหนสุ่มเสี่ยงไม่ขาย
สินค้าตัวไหนเอกสารอย.แจ้งมาว่าต้องเรียกเก็บ
ทันทีไปตรวจพบสารนู้นนั่นนี่
สิ่งแรกที่ผมทำคือ เอาออกจากร้านทันที
เพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขน่ารักครับ

ก็เพื่อพวกเรานี่แหละครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป